ช่วงนี้เนี่ยคนหาช่องทางการลงทุนกันไม่เลิก

ก็คราวนี้เนี่ยร้านเพชรเขาบอกลงทุนไหมล่ะ
เนี่ยพอลงทุนทองไม่ได้ใช่ไหมมาลงทุนเพชรไหม
โอ้โหโดนไปตอนนี้ความเสียหาย

มีต่างหูไหมคะวันนี้เดี๋ยวหนูดูให้นะ

นับสิบนับเก้านับแปด

สองแสนกิฟห้าหมื่นสองใบ เอาไปพูดต่อกัน เอาไปพูดต่อกัน คนจะได้รู้จักกันเยอะ

เอาจริงนะโกงมันอยู่ได้ไม่นานขนาดนี้หรอก

คุณผู้ชมนี่นางสาวเอเป็นนามสมมุตินะเจ้าของร้านเพชรแห่งหนึ่ง

ที่ไลฟ์ขายเพชรเครื่องประดับ
แล้วก็แจ้งโปรโมชั่นการลงทุนเติมเงินอิเล็กทรอนิกส์

สินค้าเนี่ยมีคนหลงเชื่อร่วมลงทุนมากกว่า๕๐๐รายครับแต่กลับไม่ได้สินค้านะรวมมูลค่าความสินค้าตอนนี้สูงกว่า๖๐ล้านบาทแล้วรวมตัวกันไปขอความช่วยเหลือจากสองทนายคือทนายภัยสารเรื่องฤทธิ์และทนายรัชพลศรีสาคอนผู้สหายแบ่งเป็น๓กลุ่มแบบนี้คุณผู้ชมก็คือผู้สหายที่ถูกหลอกให้ลงทุนซ

มพิวเตอร์ นางสาวโบลูกพี่ลูกน้องกับเจ้าของร้านเป็นพนักงานร้านมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ร้านเนี่ย
เธอเล่านะ ทางร้านเนี่ยจะรับซื้อเพชรจากซัพพลายเออร์มาขาย
แล้วก็สั่งผลิตจากโรงงานมีทั้งขายหน้าร้านแล้วมีทั้งไลฟ์ขาย
เพิ่งจะมาจัดโปรโมชั่นเติมเงินนะครับแล้วก็แลกซื้อในช่วง หนึ่งถึงสอง ปีหลัง
จนลูกค้าลูกค้าหลงเชื่อนะครับแม้จะไม่ได้รับสินค้าก็ตาม
แล้วก็ปิดร้านลอยแพร่พนักงานไปเมื่อสามพฤษภาคมที่ผมบอก
ทีมข่าวไปที่เดี๋ยวไปอยากไปดูไหมอยากเห็นไหมร้านเพชรเป็นยังไง
ไปดู ไปที่ร้านเพชรคุณผู้ชมที่กระทุ่มแบนพบว่า ปิด เงียบ
ทึบ คือแล้วไปเจอครับนักข่าวไปเจอเพื่อนของผู้เสียหายที่บอก
เองไปดูร้านให้หน่อยดิคือเขาอยู่ต่างจังหวัด
เองไปดูร้านหน่อยนี่นี่ไม่ใช่ร้านที่หลอกนะนี่เป็นอีกร้านหนึ่งนะ
อีกร้านหนึ่งที่เปิดใกล้กันเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังก็คือ
เล่าเมื่อกี้ก่อนคือไปเจอเพื่อนผู้เสียหายนะครับที่มาดูร้าน
แล้วมาถ่ายรูปร้านส่งไปให้บอกเธอไปดูให้หน่อยดิ
อยู่ต่างจังหวัดฉันไปดูไม่ได้เฮ้ยร้านปิดว่ะแล้วก็มาที่ร้านนี้
ร้านนี้นะครับโอ้โหพี่นางสาวพันนิพาสิริยากรเจ้าของร้าน
เพชรนพเก้าร้านนี้ร้านดีนะคุณผู้ชม อยู่ใกล้ๆเลยใช่ไหม?
ห่างไปสามสิบเมตรดอม ใช้คำว่าซวยไม่ผิด โอ้แทบจะติด เออ
ใช้คำว่าซวยไม่ผิดเลยพี่เขาเปิดร้านมากว่าสามสิบปี
ลูกค้าเยอะแยะพอเจอร้านนี้มาอยู่ใกล้หลอกคนเขา
ร้านพี่เขาโดนดิ คนอื่นก็นึกว่าเอาร้านพี่ใช่ไหมหลอกเขาเนี่ย
ได้รับผลกระทบไปด้วยไม่ใช่นะนี่ร้านเขาดีนะ
นี่ครับร้านของเธอเนี่ยโอ้โห โดนไปด้วยเลย ครับ
อะสร้างสร้างความเชื่อมั่นขึ้นขึ้นมาใหม่พี่ ที่พี่เบิร์ตบอกใช่ไหม
คือดอกเบี้ยเงินฝากประจำมันอาจจะไม่ได้สูงมากนัก
แต่ก็เวลามีคนมาเชิญชวนให้ลงทุนแล้วผลตอบแทนโอ้โหทำไมมันดีขนาดนี้
เอกใจนิดนึงเอกใจนิดนึงว่าอาจจะโดนหลอก